คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้ที่สุรินทร์ค่ะเป็นเรื่องราวของอดีตคนรัก
หนุ่มสาวคู่นึงเขาเลิกกันไปต่างฝ่ายต่างมีแฟนใหม่

กลายเป็นว่าอดีตแฟนที่เป็นผู้ชายอะนะคะไปเจออดีตแฟนสาว

ไหนก็ไม่รู้ผู้ชายต่อยหน้าผู้หญิงต่อหน้าแฟนใหม่ของทั้งคู่

นี่ค่ะผู้ชายเสื้อสีดำคือแฟนเก่า
น้องผู้หญิงที่เราชี้ว่าเป็นผู้เสียหายก็คือเป็นแฟนเขาเคยคบกันไง

แล้วมาบังเอิญเจอที่ร้านหมูกระทะแต่เห็นอ้าวอดีตคนรักมากับผู้ชายคนใหม่
หึงเขามั้งแต่ตัวเองก็มีแฟนใหม่นะ
แต่แหมจะคุยอะไรกันก็แล้วแต่แต่ไปต่อยเขาได้ยังไงเราเป็นผู้ชาย

ใช่ค่ะแล้วกลายเป็นว่าแฟนใหม่ของทั้งคู่มาห้าม
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมา
ร้านขายปลาเผาคล้ายกับหมูกระทะอะไรแบบนี้ด้วย
ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ ครับ

ใช่ คือถ้าเขาไม่มาห้ามก็ไม่หยุดนะ
พนักงานที่ร้านเขาบอกว่าเมื่อวานนี้ประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ
น้องผู้หญิงผู้เสียหายไปกินข้าวกับแฟนนุ่ม
จากนั้นผู้ก่อเหตุขับรถมาจอดที่ร้านแล้วยืนคุยกันสักพักหนึ่ง
เข้ามานั่งโต๊ะใกล้กันกับผู้เสียหายด้วย

ไปคุยกับน้องผู้หญิงผู้เสียหาย

พนักงานในร้านมีแต่ผู้หญิง
ก็ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เพราะว่ามีการคว่างปลาแก้วด้วย
ทั้งพนักงานทั้งลูกค้าตกใจกันหมด สั่งอาหารได้สักพักหนึ่งแต่ว่ายังไม่ได้ทาน
ก็เห็นพี่เขาเดินไปคุยกับ ผู้เสียหายแต่ก็จับใจความไม่ได้ว่าคุยเรื่องอะไรกันแล้วก็มีการต่อยกันเลยต่อยต่อยพี่ผู้หญิงนะคะตอนที่หนูดูก็นิ่ง
เหมือนจะมาคุยกันธรรมดาค่ะแต่พอพอพี่ผู้ชายทำร้ายพี่ผู้หญิงแล้วพี่ผู้หญิงก็ขึ้นเสียงว่าเออทำมาทำร้ายเขาทำไมอะไรประมาณเนี้ยก็เลยเกิดอาการ เหมือนเก็บอารมณ์ไม่อยู่เหมือนเขาจะมาเคลียร์อะไรกันสักอย่าง
ค่ะ ประมาณนั้น
หลังเกิดเหตุนะคะน้องผู้หญิงผู้เสียหาย
กับแฟนสาวของคนก่อเหตุ
โพสต์เฟซบุ๊กโต้ตอบกันไปมา
น้องผู้หญิงผู้เสียหายโพสต์ภาพแชท

แล้วก็มีข้อความเหมือนกับว่า
สมัครเฟสปลอมมาขอคืนดีพอแฟนจับได้ตามมาอารวาสเราคืออะไร

ส่วนแฟนสาวของผู้ก่อเหตุก็โพสต์ตอบโต้

ถ้าจะนัดใครไปดื่มเหล้าเช็คประวัติแฟนเขาด้วย

ทีมข่าวของเราก็ไปที่โรงพยาบาลสุรินทร์
เพราะว่าน้องผู้หญิงผู้เสียหายไปตรวจร่างกาย

น้องเขาก็เจ็บนะคะเพราะว่าโดนต่อยเข้าปากเลยค่ะ

ก็เอาใบรับรองแพทย์มายืนยันเป็นหลักฐาน

เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับแฟนเก่าของเธอ

ผู้ชายเสื้อดำคนนี้เธอเคยคบด้วย

แล้วเลิกรากันมาได้สองปีแล้วนะ
ต่างฝ่ายต่างไปมีแฟนใหม่

วันเกิดเหตุเธอกับแฟนนุ่มคนใหม่
ไปนั่งกินอยู่ที่ร้านอาหารตรงนี้
แล้วบังเอิญเจอแฟนเก่าของเธอก็คือผู้ชายเสื้อดำในคลิป

นั่นน่ะสิแล้วต่างฝ่ายก็ไปนั่งโต๊ะใครโต๊ะมัน
แต่โต๊ะมันใกล้กันนั่งโต๊ะใกล้กัน

แฟนเก่าของเธอเดินมาคุยด้วย
สักพักหนึ่งต่อยเลยตามที่เห็นในคลิป
เสร็จก็เหมือนจะเดินออกจากร้านไป

เธอก็ตามไปถามว่าต่อยเธอทำไม
แต่กลายเป็นว่าแฟนเก่าเธอเดินหนีไป

เขาบอกว่าบล็อกทำไม
หนูก็เลยบอกว่าไม่มีอะไรต้องคุยกันแล้วนะ

แล้วเขาก็ต่อยหน้าหนูเลยค่ะ
เขาเคยโทรหาเราหรือเขาตามเราแบบนี้ไหมปกติ
เขาตามมาสี่เดือนแล้วค่ะ

ก็ตามมาที่บ้านมาถ่ายรูปหน้าบ้าน
มาบ่อยค่ะโทรมาข่มขู่ประมาณสิบห้าเบอร์ได้ค่ะ

ทีมข่าวของเราก็พยายามจะติดต่อไปทางฝั่งผู้ก่อเหตุนะคะ

เจ้าตัวก็เหมือนกับตัดสายทิ้ง

ในชีวิตไม่เคยลงมือกับผู้หญิงอะไรอย่างนี้
ขอโทษทุกคนที่ทำให้ผิดหวังเขาขาดสติจริง
ระงับความโกรธไม่ไหวเจอคำด่าที่รุนแรง

ขอให้เรื่องทั้งหมดไปจบที่ตำรวจ

ตัวผู้เสียหายเขาแจ้งความค่ะสพเมืองสุรินทร์นะคะ
ตำรวจรวบรวมหลักฐานเพื่อออกหมายเรียกเรียกตัวผู้ก่อเหตุ
มาสอบปากคำและรับทราบข้อกล่าวหาต่อไปค่ะ

แต่ยังไงมันก็ไม่ได้หรอกมันไปทำร้ายกันอย่างนี้ไม่ได้หรอก